คะคราวนี้ก็เกี่ยวข้องกับเด็กเหมือนกันเด็ก โตมาหน่อยค่ะเด็กมัธยม ในโรงเรียนความปลอดภัยนี้รอบรั้วโรงเรียนมันอยู่ตรงไหนเอา จริงนะช่วงเนี้ยสองสามวันมาเนี่ยเราอ่านข่าวพวกเนี้ยเยอะมากอืม ครับ อืมคุณน้ำแข็งคุณผู้ชม นอกจากความปลอดภัยที่ อาจจะโดนคนมาลักจี้ชิงปล้นแล้วนะ ทางม้าลายด้วยใช่ไหม ก่อนหน้านี้เรา เล่าให้ฟังว่าเด็กนักเรียนเลิกเรียนบ้าง หรือกำลังจะเข้าเรียนเดินผ่านทางม้าลาย รถ ไม่จอด เออ ค่ะ อ่า ใช่ เออ ค่ะ ใช่ค่ะแต่ ว่าเนี่ยอย่างเหตุการณ์เนี้ยที่เกิดขึ้นน่ะมันเกิด
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมที่นอนอยู่ที่พื้นนั่นน่ะนี่ถือว่าทั้งครูและรอปภเนี่ยจับตัวได้ก่อนเห็นก่อน
ไม่งั้นน่ะจะเกิดอันตรายกับเด็กนะ นี่ผู้ชายคนนี้เขาดูท่าเขาสิ
แล้วมันเกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะ
ช่วงเวลาประมาณโรงเรียนเลิกบ่ายสามโมง
ใกล้สถานีเราเลยนะแถว เซ็นทรัลลาดพร้าวใช่ไหม ใช่

ดอมคุณผู้ชมค่ะคนแชร์ในกลุ่มไลน์ผู้ปกครองเนี่ย
บอกว่าผู้ชายคนนี้เขาใส่เสื้อสีขาวกางเกงขาสั้นสีดำ

ไม่รู้แหละว่าหลอนจากป่วยจิตหลอนจากยาหรืออะไร
ก็ปีนข้ามรั้วด้านหลังของโรงเรียน
กำลังจะปีนเข้าไปในอาคารเรียนของเด็กมหก
แต่ตอนนั้นเนี่ยทั้งรอปภคุณครูเห็นช่วยกันจับตัวไว้ได้
แล้วเขามีอาวุธมีมีดอยู่ด้วย
ก็ต้องรีบแจ้งตำรวจให้ตำรวจรีบมารับตัวไป
คิดดูสิถ้าเกิดว่าฝ่าด่านตรงนี้ไปได้
เข้าไปถึงอาคารเรียนเด็กยังกลับบ้านไม่หมดแน่นอน
ใช่ จะเกิดอะไรไหมจะจับเด็กเป็นตัวประกัน
จะจี้เด็กจะแทงเด็กหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้
ทีนี้ค่ะวันนี้ คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ก็ลงพื้นที่ไปดูจุดที่เกิดเหตุที่โรงเรียนหอวังเลย
เป็นประตูฝั่งถนนวิภาวดีรังสิตเนี่ยนะคะ
ไปคุยกับพ่อครัวแม่ครัวจริงเขาอยู่ติดกับประตูนะ

ป้าก็กำลังเก็บของอยู่เห็นผู้ชายคนนี้เดินวนไปวนมา
อยู่นอกรั้วโรงเรียนหลังจากนั้นเขาปีนรั้วเข้ามาเลยนะ
ทุกคนตกใจทำอะไรไม่ถูกวิ่งหนีเลย
แต่ยังดีไงที่คุณครูที่รอปภเห็นแล้วก็จับตัวได้
นี่ป้าก็เพิ่งมารู้ว่ามันกลายเป็นข่าวดังไปแล้วเนี่ย
รอปภก็เล่าให้ฟังนะว่าวันที่เกิดเหตุน่ะ

แต่ก็ยังมีเด็กที่เล่นอยู่ในโซนกีฬาตรงใกล้กับจุดที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
ก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้นะเดินอยู่ตรงหน้าประตูฝั่งติดกับห้าง
แล้วทางรอปภเขาก็ไล่ไปแล้วนะ
ไม่คิดเหมือนกันว่าผู้ชายคนนี้จะวนไปทางถนนวิภาวดีรังสิต
เราก็เลยถามไงว่าเอ๊ะพี่รอปภคะปกติประตูตรงนี้เนี่ยเปิดปิดอะไรยังไง
พี่รอปภเขาบอกว่าปกติมันจะเปิดช่วงเช้าตั้งแต่หกโมงถึงแปดโมง
ช่วงอื่นก็จะปิดประตูไว้เพราะมีการก่อสร้าง
นี่ผมก็ห่วงความปลอดภัยของเด็กเหมือนกันเอาลองฟังพี่รป
มา ที่เด็กพอบ่ายหน่อยคนบ้าเดินเพ่นผ้าเดินไปเดินมา
ไม่ให้เข้าประตูนี้มันก็ไปปีนเข้าประตูหลัง
เด็กไม่ค่อยมีแล้วเด็กเด็กเลิกแล้วเด็กกำลังออกประตูนี้กันอยู่
ตรงนั้นก็มีเด็กเล่นกีฬานิดหน่อยเห็น มันก็ไม่เท่าไหร่
แต่ถ้ามาอารวาสตรงนี้มันก็ เด็กเลิกพอดี
ก็จะเป็นเรื่องยาวอีกครับซ้ำซ้อนก็เลยวันเดียวกัน
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมรปภบอกแบบนี้นะ
คือมันกลายเป็นเรื่องราวซ้ำซ้อน
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เพิ่งรายงานข่าวไปไง
ผู้ว่าชัดชาติก็ยังลงพื้นที่ไปคุยกับพี่พนักงานกวาดถนนอยู่เลย
กรณีนี้ค่ะที่มีผู้ชายมาจี้ชิงเงินเด็ก
อันนี้มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยเมื่อวันจันทร์
ถูกไหมตอนประมาณตีห้าครึ่งแล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
สรุปคือผู้ชายคนนี้จับตัวได้แล้วนะคะที่อินธรรมระ ยี่สิบเก้า
แล้วเขาก็บอกว่าเขาทำไปประชดแฟน
แต่เนี่ยดูมาก่อเหตุแบบนี้

เราก็พยายามติดต่อติดต่อกับทางผอโรงเรียน
แล้วก็คุยกับเด็กๆอะค่ะตอนนั้นน่ะก็คุยเด็กๆก็บอกว่าจริงๆทางโรงเรียนน่ะเขาก็ชี้แจงรายละเอียดเรื่องนี้ในกลุ่มไลน์ของผู้ปกครองแล้ว
เด็กเองก็ต้องระมัดระวังตัวมากขึ้น
แล้วทางด้านที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพลตำรวจเอกอดิตงามสุขศรีจิต
เนี่ยนะคะแล้วก็ตำรวจสนพหนโยธินรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
จริงเมื่อวานเขามีการประชุมกันนะ
เขาหารือกันเกี่ยวกับเรื่องการกำกับดูแลเรื่องของกล้องวงจรปิด
แต่เมื่อวานนี้ ทางทีมผู้บริหารของโรงเรียนหอวังเนี่ยไม่ได้แจ้งเรื่องนี้ในที่ประชุม
คือมารู้ข่าวตอนหลังไงเพราะว่ามีคนไปโพสต์ในโลกโซเชียล
เรื่องนี้ทางที่ปรึกษาผู้ว่ากทมเนี่ยนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะต้องประสานขอภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็จะถามเหตุการณ์ที่เกี่ยวขึ้นที่เกิดขึ้นเนี่ยกับทีมผู้บริหารว่าข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นอย่างไร
แล้วแนวทางในการแก้ไขต่อไปจะเป็นยังไง
เอาจริงคือพอพ่อแม่ผู้ปกครองเห็นข่าวแบบนี้บ่อย